ประเด็นร้อนเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องของผลกระทบที่ได้รับเต็มเลยจากโควิด สิบเก้า
ใช่ค่ะแน่นอนว่ามารอบนี้วงการบันเทิงหลายคนต้องทยอยไปตรวจกันหลายที่กันเลยนะคะ
อย่างที่คุณผู้ชมติดตามความคืบหน้ากรณีที่นางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดติดเชื้อโควิด
ก็ทำให้เพื่อนพี่น้องดาราที่ไปร่วมเวิร์คช็อปที่บ้านหม่อมน้อยกันในวันนั้นเนี่ยต้องทยอยตรวจหาเชื้อแล้วก็กักตัวกันนะคะ
วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะคะแม่แอฟเนี่ยกักตัวจนครบ เจ็ด วันหลังจากเจอแพนเค้กนะคะแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อมาแล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
ผลของแม่แอฟก็คือเป็นลบไม่พบเชื้อโควิดค่ะ
โดยแม่ทักษะออนจะกักตัวต่อไปจนครบสิบสี่วันก็คือจะยาวไปจนถึงวันที่แปดกรกฎาคมนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีการไปตรวจหาเชื้ออีกครั้งนะคะเพื่อความมั่นใจก่อนจะกลับมาทำงานได้ตามปกติค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่มันก็มีประเด็นดราม่าการกักตัวทิพย์ของนางเอกสาวคนนึงนะคะหลายๆคนก็พุ่ง เป้าไปที่ สาวแต้วณฐพรหรือเปล่า อืมคลิป นี้เนาะ
ในขณะที่คุณแม่นิกคุณแม่ของแต้วเองก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านบันเทิงไทยรัฐออนไลน์
คุณแม่บอกเอาไว้แบบนี้ค่ะหลังจากที่คุยกับคุณหมอคุณหมอแจ้งว่าน้องเนี่ยเป็นเคสที่มีความเสี่ยงต่ำมาก
สามารถกักตัวก็ได้หรือไม่ต้องกักตัวก็ได้อันนี้คุณหมอพูดนะคะเราไม่ได้พูดเอง
แต่เพื่อความสบายใจของหลายคนเราก็กักตัวอยู่ที่บ้านแต่เพราะเป็นความเสี่ยงต่ำมาก
น้องเองก็อยู่ในบริเวณบ้านไม่ได้กักตัวอยู่แต่ในห้องเหมือนครั้งก่อนที่เป็นเคสมีความเสี่ยงสูง
ไม่ได้ออกไปเจอใครส่วนที่จูงหมาหน้าบ้านเนี่ยน้องเองก็อยู่บริเวณหน้าบ้านมันไม่มีคน
ซึ่งคุณแม่ก็ยังยืนยันอีกครั้งนะคะว่าในวันที่ไปเวิร์คชอปบ้านหม่อมน้อยเนี่ย
ทุกคนในงานนั่งประชุมไม่ได้นั่งใกล้กันเลย

และพอรู้ข่าวว่าแพนเค้กติดโควิด
ทุกคนก็ไปตรวจแล้วก็ทราบว่าไม่มีใครติดเชื้อนะคะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เป็นคำตอบที่คุณแม่นิดนะคะ
แม่ของคุณแต้วนัทพรให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐออนไลน์นั่นเองนะคะ
ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้เธอด้วยค่ะ